เขาเคร่งมาก ศาสนาเขาเคร่งมากเรื่อง

ถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยแต่
ต้องดูที่ดูเวลาการละเทศะด้วย
อันนี้คือขาสั้นเอวลอย

แต่มันกลายเป็นดราม่าเพราะว่ามีคนที่ชื่อว่า

เขาบอกว่าเขาเป็นนักผังเมืองอาวุโสสำนักงานออกแบบผังเมืองและการพัฒนาของบาเรน
โพสต์ข้อความบอกว่าไม่สบายใจเลยหลังจากเห็นการแต่งตัวของใบเตยที่นุ่งสั้นแบบนี้
เที่ยวชมตลาดในเมืองหลวงของบาเรนครับ
บอกว่าทำให้นึกถึงเหตุการณ์เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนที่หญิงสาวชาวอังกฤษถูกก้อนหินปาใส่
เพราะเธอใส่กางเกงสั้นแบบนี้กับเสื้อกล้ามวิ่งออกกำลังกายเข้าไปในพื้นที่ชาวบ้านที่เขาเคร่งเรื่องของศาสนา
ลุกลามบานปลายใหญ่โตครับ
เจ้าของโพสต์บอกว่าคุณใบเตยโชคดีมากนะที่แต่งตัวแบบนี้ไปที่สถานที่ตรงนี้แล้วไม่ถูกจับ
ผู้หญิงไทยหลายคนในบาเรนเนี่ยถูกชายชาติอื่นเขาตำหนิกันมาบอกว่ามาหาเงินกันบ้างมาทำมานู่นมานี่กันบ้าง
คุณใบเตยแต่งตัวแบบนี้ไปตลาดกลางใจเมืองหลวงเนี่ยยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้หญิงไทย
อันนี้เขาโพสต์แบบนั้นเลยนะตามแบบที่เขาเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไป
เจ้าของโพสต์บอกว่าไม่อยากตำหนิใบเตยเพราะอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่อยากตำหนิคนที่พาไป ยิ่งถ้าเป็นคนที่อยู่ในบาเลนอยู่แล้วเนี่ยต้องตำหนิให้มากขึ้น
แล้วก็มีข้อความที่บอกว่าอยากให้ใบเตยรีบกลับเมืองไทยไว
และหวังว่าจะไม่กลับมาประเทศนี้อีกแล้วก็อยากให้คนไทยนั้นเห็นใจคนไทยในบาเรนด้วย
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยทำงานอยู่เนี่ยเขาเหนื่อยมาก
แล้วก็พยายามที่จะปกป้องชื่อเสียงของคนไทยด้วยกันหลายครั้งแล้ว

คือต้องบอกว่าเป็นโพสต์ที่สุภาพมาก แต่แรงเหมือนกัน จริง

โพสต์นี้เผยแพร่ไปคุณผู้ชมชาวเน็ตก็วิจารณ์กันโอ้ยละงมนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการตำหนิคุณใบเตยครับที่นุ่งสั้นไม่ดูกรเทศะ
แล้วก็ไม่ดูความเหมาะสมของสถานที่แล้วก็ประเทศที่ไป
มีคนเปรียบเทียบภาพระหว่างลำไยหายทองคำกับใบเตยที่ไปบาเรนแต่งตัวอย่างไร

เพราะว่าสองคนนี้เขาเป็นสายเซ็กซี่เหมือนกันไงอยู่เมืองไทย
นุ่งน้อยห่มน้อยแบบว่าอุ้ยสั้นเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
แต่พอมาเปรียบเทียบภาพกันดูคุณดูสิ
อันนี้ลำไยเขาก็แต่งตัวเออก็มิดชิดตามสไตล์ของคนบาเร

แน่นอนนะอินสตราแกรมของใบเตยเองก็มีคนไปคอมเมนต์
บอกว่าอยากให้ระวังมากกว่านี้ดีไหม
คำนึงถึงกรเทศะบ้างดีไหม
บางคนก็บอกว่าโอ้ยเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะ
มีแฮชแท็กหนึ่งคนเขียนเลยบอกว่าดีแค่ไหนแล้วไม่ถูกจับ
ครับไม่ถูกปลาหินที่สำคัญนะฮะ
แม้ว่าใบเตยจะไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่ว่าหลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวกันไป
ก็มีการไปโพสต์ภาพแบบแต่งกายมิดชิดเลยนะ
เป็นกระโปรงยาวหรือว่าอบายะตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาแหละเนี่ย
ชุดนี้ภาพนี้ฮะข้อความเขียนว่า
เป็นครั้งแรกที่ได้มาประเทศบาเรนขอชื่นชมประเทศนี้มาก
สงบสะอาดปลอดภัยผู้คนน่ารัก
ทั้งคนบาเรนและคนไทยที่อยู่ในบาเรนไปไหนยิ้มแย้มทักทายอย่างดี
สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมและศาสนา

ให้มาท่องเที่ยวที่นี่เยอะค่ะ

โพสต์ภาพแล้วข้อความก็สยบกันไป

คุณดีเจแมนสามีก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ

หลังจากที่คนไทยที่เป็นเจ้าของโพสต์เองก็

แล้วก็บอกว่าไม่อยากทำให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โตไป

ก็ฝากฝังใครจะไปในประเทศแบบนี้

แล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปบนปราสาทเจดีเหยียบพระพุทธรูปอะไรอย่างนี้

เมืองเขาเราก็ต้องแต่งกายให้มันเหมาะสมกันด้วย
สำคัญเลยก็คือศึกษาวัฒนธรรมของเขานะคะ